ปัญหาอาหารกลางวันมาอีกแล้วครับ
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าในถาดนี้
ถ้าเป็นลูกผู้ชมคุณผู้ชมกินตอนเที่ยงกินอิ่มไหม
นะครับแต่ว่าโรงเรียนเขาออกมายืนยันนะบอก
ข้อที่จริงไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้

นั่นคือขนมจีน
ผมเข้าใจว่ามีน้ำยาลาดนิดหน่อย
นั่นคือลูกชิ้นปลาหนึ่งลูกหั่นสองนะครับ
ลูกหั่นสองนะครับแล้วก็มีไข่ต้ม
ผ่าซีกให้ซีกเดียว
แล้วก็มีฝรั่งกี่ชิ้นเนี่ยคุณพระราพร
สามสี่ชิ้นได้มั้ยอ่านี่ฮะ
นางสาวสุภาพอมรพงศ์โพธิธา
ครูที่รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพันธุวงศ์
เปิดเผยภาพอาหารที่เห็นเนี่ยครับบอกว่าเป็นอาหารชุด
ในระดับชั้นอนุบาลซึ่งในภาพเนี่ยจะมีขนมจีนน้ำยาลูกชิ้น
แล้วก็ผ่าครึ่งลูกชิ้นนะครับ
เพื่อให้เด็กสะดวกแก่การรับประทานนะครับ
ส่วนไข่ต้มก็ทำตามหลักเกณฑ์
จากทางระบบแนะนำอาหารกลางวันนะครับ
พอตกเป็นข่าวก็ตกใจอย่างมากเพราะโรงเรียนให้ในปริมาณที่อิ่มเพียงพอ
บางครั้งเหลือซะด้วยซ้ำก็จะให้ห่อกลับบ้านด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นผู้ปกครองนะครับเรียกร้องให้โรงเรียนดำเนินคดี
กับเพจที่โพสต์ภาพไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ
รู้สึกตกใจนิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าคือเด็กเราก็กินอิ่มได้ห่อกลับบ้าน
อาหารเหลือก็แม่ครัวเขาก็ให้ห่อกลับบ้านนะคะ
ถ้าเป็นเด็กต่างชาติเด็กจะกินเยอะนะคะ สองถึงสามถาดเต็มถาดปกติค่ะ

ก็จะมีผู้ปกครองนะคะแจ้งมาในหลายกลุ่มว่าไม่ตรงกับความเป็นจริง
อยากให้โรงเรียนดำเนินคดีกับทางเพจที่เอาเรื่องไม่จริงไปลง
นายพิทักษ์ทวีแสงครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครเปิดเผยบอกว่า
ประเด็นเนี่ยมันน่าจะมาจากเรื่องขนาดของถาดครับคุณผู้ชมมันใหญ่เกิน
ถ้าเป็นของเด็กอนุบาลควรจะเล็กกว่านี้ยืนยันว่าให้ที่ปริมาณพอเหมาะนะครับ
เราไปสำรวจอาหารกลางวันที่โรงอาหารพบว่าให้ค่อนข้างมากต่างจากภาพที่ปรากฏเป็นข่าว